ยูโรพระพายแทนตะวันแล้วก็น้องจีนค่ะ
ต้องบอกว่าสี่คนนี้อยู่ด้วยกันมีแต่ความม่วน
เป็นละครแนวอีสานนะคะแล้วก็น้องจีนเนี่ยผู้หญิงที่มีแบบชุดดอกกุหลาบเนี่ยค่ะ
เป็นคนอีสานม่วนฮักหลายนะคุณผู้ชม
ไม่เชื่อนะคะตามไปฟังสัมภาษณ์นะคะที่ครั้งนี้พี่แจ๊กกะลีนต้องสู้ชีวิตอีกครั้ง
เพราะว่าป่วนเหลือเกินนะคะแซวกันไปแซวกันมาค่ะ
เพราะนอกจากพระเอกยูโรนะคะจะยียวนป่วนไมค์แล้วค่ะ
สาวพระพรายที่มาเสริมทัพด้วยน้องจีนค่ะชุดเรสสีชมพูเนี่ยค่ะ
งานนี้นะคะความฮาบังเกิดถึงขั้นที่ว่ายูโรงอแงหนักมาก
คือพระพายเนี่ยค่ะน้องนางเอกเนี่ยขึ้นมาลัยไทยรัฐ
ล่าสุดสวยมากเนี่ยค่ะภาพนี้เลย
ขึ้นมาลัยไทยรัฐแล้วยูโรงงอแงอยากขึ้นบ้าง
ทำยังไงให้บอกพี่แจ๊กกะลีนพี่แจ๊กกะลีนก็บอกว่า
อ้าวนี่ไม่ได้เจ้าของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ถ้ายูจะไปถ่ายหรือต้องแบบว่าถอดตรงถอดเสื้อแซวกันไปแซวกันมาคุณผู้ชม
คือเรียกว่าวุ่นวายจริงนะคะเพราะว่าเขาสนิทกันมาก
อยู่กันมา เจ็ดแปดเดือนเลย คุณผู้ชม ไปฟังสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ จ้ะ โ ห
เราแบบเขาเรียกว่ารุ่นเดียวกันที่มันสนิทสนมกันได้ง่าย
เราก็คุยกันได้ง่ายแหละเหมือนเพื่อนกันเฮ้ยว่าไงวะ

จากจากจากจากแนวนี้นะ ไปได้เฮ จะจะจะจะจะจะจะจะ

รอบที่สองก็อะโอเคเริ่มแบบเริ่มชิน

ก็เริ่มเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น

อันนี้มันไทยรัฐซื้อๆแต่มันเป็นมาไล่

ปกติมาลัยไทยรัฐของเราเนี่ยจะได้ขึ้น
คือต้องเป็นซุปตาเซ็กซี่

ยูโรอาจจะมีเซอร์ไพรส์พิเศษก็ได้นะคะ

ต้องซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐต้องติดตามไทยรัฐทีวี

กดไลค์กดแชร์ติ๊กตรงติ๊กต๊อกแชร์ให้หมดเลย

ฟังแบบเพลินเหมือนกันนะ